สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ถมยานะคร
ติดตามประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
ที่จะทำให้ไม่พลาดข่าวสำคัญของวันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ตอนนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้พร้อมกับเฝ้าระวังอันตรายจากพายุพัดแรง
แล้วก็น้ำท่วมฉับพลันอย่างใกล้ชิด
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นก็มีพายุพัดถล่มตลอดทั้งวัน
ตอนนี้น้ำเริ่มสะสมท่วมขังถนนถลายสายระบายออกไม่ทัน
เจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะ สิบเอ็ด โซนที่เป็นจุดเสี่ยง
น้ำท่วมฉับพลันโดยได้เกิดน้ำท่วมขัง
บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น
หลังจากที่มีฝนตกตลอดทั้งวันทำให้มีน้ำท่วมขังระบายออกไม่ทัน
รถยนต์และรถจักรยานยนต์ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวัง
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์อาจเกิดอุบัติเหตุจากถนนลื่นได้
ซึ่งคาดว่าฝนที่ตกลงมาน่าจะตกตลอดทั้งคืน
ขณะที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้จัดชุดเคลื่อนที่เร็วเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คอยช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ซึ่งทางจังหวัดขอนแก่นได้มีการประกาศจุดเสี่ยงเอาไว้ สิบเอ็ด โซน
เสี่ยงน้ำท่วมขังฉับพลันแล้ว
ขณะที่จังหวัดสกลนครนะครับนายอดีศักดิ์เทพอา
ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายประดิษฐ์ปิ่นกระจาย
ผู้อำนวยการชลประธานสกลนครได้ลงพื้นที่
เพื่อตรวจสอบประตูน้ำสุรัสวดีตำบลนาตรงวัฒนาอำเภอโพนาแก้ว
ซึ่งเป็นประตูควบคุมระดับน้ำหนองหาน
แหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ของจังหวัดสกลนคร

เพื่อประเมินสถานการณ์ระดับน้ำในปัจจุบัน
โดยขณะนี้หนองหานมีน้ำปริมาณสะสมเข้ามาแล้ว
อยู่ที่ร้อยละเก้าสิบของความจุ

ก็อาจจะส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว

ซึ่งก็จะส่งผลให้บ้านเรือราษดรและพื้นที่การเกษตร
ใกล้แนวตลิ่งลำน้ำก่ำในหลายตำบลในเขต
อำเภอโพนาแก้วอำเภอโคกศรีสุพรรณ
แล้วก็อำเภอเมืองได้รับผลกระทบนะครับ
จังหวัดนครพนมครับหลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่อง
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ส่งผลกระทบหลายพื้นที่

ใน สี่ ตำบลคือตำบลนาหัวบ่อตำบลนาขมิ้น
ตำบลโพนสวรรค์แล้วก็ตำบลโพนจาน
ขณะที่ถนนที่เชื่อมระหว่างอำเภอโพนสวรรค์และอำเภอศรีสงคราม
ถูกน้ำท่วมสูง สามสิบ เซนติเมตร

โดยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือประชาชนแล้ว
ส่วนที่จังหวัดพยาวนะครับหลายพื้นที่ถูกน้ำท่วม
โดยเฉพาะถนนสายหลักดอกคำใต้จุนที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้
โรงเรียนดอกคำใต้แล้วก็โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบ
ก็ถูกน้ำท่วมสูงจนเกือบมิดอาคาร
ทางโรงเรียนก็ต้องใช้เรือท้องแบนขนย้ายสัมภาระ
ปิดการเรียนการสอนชั่วคราวจนกว่าระดับน้ำจะลดลงเป็นปกติ

ปรายศนีย์ดอกคำใต้เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ห่วงยางรถยนต์
ผูกเชือกลอยน้ำรับส่งจดหมายแล้วก็พัสดุ
ให้ผู้มารับบริการแทนการเดินลุยน้ำเข้าไปนะครับ
ขณะที่ทางอำเภอดอกคำใต้ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ก็ได้นำกระสอบทรายแจกจ่ายประชาชนป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมบ้าน
ขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น
ก็ได้มีการระดมนักวิชาการตั้งวอรูมรับมือกับพายุราอีใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
พร้อมกับเฝ้าระวังอันตรายจากพายุพัดแรงและก็น้ำท่วมฉับพลันอย่างใกล้ชิด